หลายฝ่ายก็ออกมาวิเคราะห์กันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าถ้าพูดถึงประเทศอินโดนีเซียแล้วเนี่ย
หลายคนถ้าเคยดูข้อมูลกันเราเองเคยนำเสนอเหมือนกัน
อินโดนีเซียถือเป็นประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ที่มีประชาชนแล้วก็พลเรือนไปร่วมรบกับกลุ่มไอซิสมากที่สุดนะคะ มีประมาณกว่า ห้าร้อย คนทั้ง
ที่อยู่ในอิรักแล้วก็ซีเรียด้วย เพราะฉะนั้นการที่ไอซิสเนี่ยพุ่งเป้ามาโจมตีกรุงจาการ์ตาซึ่งก็เป็นเมืองหลวงของอินโดนีเซียเลย หลายฝ่ายถึงกับสั่นคลอนกันเลยทีเดียว แล้วก็หลายคนข้องใจแล้วก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงพุ่งเป้ามาที่ประเทศอินโดนีเซียนี้ ครับ
และแน่นอนว่าใกล้ตัวเราขนาดนี้
ภูมิภาคของเราเองก็ต้องถูกเขย่าขวัญไปด้วยเหมือนกัน
เรื่องนี้ไปถามอีกหนึ่งความเห็นแล้วก็อีกหนึ่งเสียงวิเคราะห์กันนะคะ
จากทางด้านของอาจารย์ดรสารวุฒิอารี
รองผู้อำนวยการศูนย์มุสลิมศึกษาสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ

อาจารย์คะรบกวนขอถามนิดนึงว่า
อย่างการพุ่งเป้าโจมตีมาที่อินโดนีเซียเนี่ย
อาจารย์คิดว่าทำไมไอซิสถึงได้หันมาพุ่งเป้าโจมตีอินโดนีเซีย

ของประเทศต่างใน Southeast Asia เนี่ย

แล้วก็จริงแล้วอินโดนีเซียเป็นประเทศใหญ่
แล้วก็เป็นประเทศที่มีความหลากหลาย
แล้วกระแสแนวคิดต่างก็สามารถที่จะไหลเข้ามาได้ง่าย
เพราะว่าเป็นประเทศที่มีภูมิศาสตร์เป็นเกาะแก่ง

เพราะฉะนั้นการควบคุมของรัฐบาล

ในเรื่องของการยับยั้งกระแสแนวคิด ความรุนแรง
อย่างเช่นกรณีของแนวคิดของ ไอ เอส ที่แพร่กระจายเข้ามานะ
ซึ่งก็แตกต่างกับประเทศอื่น

วันนี้เนี่ยทุกๆประเทศก็สามารถที่จะ
เกิดเหตุการณ์ในลักษณะอย่างนี้ได้
คือถ้าเรามองในภาพรวมสถานการณ์ของโลกเนี่ยนะ
ความจริง สามสี่ วันนี้เนี่ยมันเกิดเหตุระเบิด แทบทุกวันนะฮะ
อย่างเช่นกรณีที่เกิดขึ้นที่อิสตันบูล
เมื่อ สามสี่ วันที่แล้วนะฮะที่ เกิดระเบิดใจกลาง แหล่งท่องเที่ยวของอิสตันบูลเลย
แล้ววันนี้เมื่อเมื่อวานก็มาเกิดที่อินโดนีเซีย
เพราะฉะนั้นเราเราจะเห็นได้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยกลุ่มประเทศมุสลิม
เป็นกลุ่มประเทศที่เผชิญกับภัยคุกคาม การก่อการร้ายเป็นลำดับต้นๆเลย
เราเห็นตุรกีซึ่งประเทศเป็นประเทศมุสลิมที่ใหญ่มาก
แล้วก็ เป็นประเทศชั้นนำของโลกมุสลิมด้วยวันนี้ ค่ะ
เราเห็นปากีสถานซึ่งมีประชากรมุสลิมมากที่สุดเป็นลำดับสองรองจากอินโดนีเซีย ค่ะ
วันนี้ก็เจอที่อินโดนีเซียอีกนะเพราะฉะนั้นทั้งทั้งสามประเทศนี้คือประเทศมุสลิมอาจารย์ ค่ะ
ทำไมถึงต้องพุ่งเป้ามาที่ประเทศที่เป็นมุสลิมอันดับต้นๆด้วยในเมื่อก็เป็นศาสนาเดียวกัน
คือประการแรกเลยเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่าเป้าหมายของการโจมตีเนี่ยก็อาจจะเป็นเป้าหมายของชาวต่างชาติแล้วก็ผลประโยชน์ของมหาอำนาจตะวันตกก็เป็นส่วนใหญ่นะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยสำหรับกลุ่มประเทศมุสซิมเนี่ยก็ถือว่าเป็นศัตรูของกลุ่มไอเอสด้วย
คือคือ ไอ เอส เนี่ยจะมีความแตกต่างกับอัลกออิดะห์ก็ตรงที่ว่า เเขาเนี่ยประกาศต่อสู้กับ near enemy near enemy ก็คือศัตรูทางทางใกล้
นะฮะศัตรูทางใกล้อันนี้เนี่ยหมายถึง ชนชั้นนำแล้วก็รัฐบาลของประเทศต่างๆที่เป็นมุสลิม ค่ะอ๋อ
ในขณะที่ เขาเองก็ต่อสู้กับศัตรูทางไกลด้วยนั่นก็คือพวกประเทศมหาอำนาจแล้วก็ชาติตะวันตก
เราจะเห็นได้ว่าเวลาเราย้อนกลับไปเนี่ยอัลกออิดะห์ก็จะประกาศต่อสู้กับสหรัฐอเมริกา กับชาติมหาอำนาจตะวันตก หรือ ฝ่าย enemy เท่านั้นโดยที่ ไม่ค่อยไม่ค่อยมา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้องเกี่ยวกับการต่อสู้กับ ศัตรูทางใกล้ แต่ว่า ไอ เอส เนี่ย มันล้ำหน้าไปกว่าอัลกออิดะห์แล้วก็ประกาศต่อสู้กับทั้งสองฝ่าย อืม ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นประเทศมุสลิมก็คือ ประเทศที่เป็น ศัตรูกับ ไอ เอส ด้วยนะครับ คือจริงๆแล้ว ไอ เอส เนี่ยประกาศก่อตั้ง รัฐอิสลามแล้วก็ตั้งคอลิฟะห์ขึ้นมาคอลิฟะห์ก็คือ ผู้นำของโลกมุสลิมทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วแบบนี้ค่ะอาจารย์การที่ไอซิสเนี่ยขยายตัวเข้ามา
ก่อเหตุในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แบบนี้
ถือเป็นการขยายอิทธิพลด้วยไหมคะอาจารย์
ผมคิดว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็เห็นนะครับว่า
กลุ่มไอเอสเองก็ต้องการที่จะขยายอิทธิพลนะครับ
โดยเฉพาะอย่างอย่างโดยเฉพาะหลังๆเนี่ยนะครับผมคิดว่ามัน มีหลายเหตุการณ์ที่ ค่ะ
นำไปสู่การแตกกระจายของการขยายกิจกรรมของ ไอ เอส
ในพื้นที่ต่างนะเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือ
การที่มหาอำนาจในหลายประเทศได้เข้าไป
ใช้กำลังโจมตีทางอากาศนะฮะระเบิดอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
เราจะเห็นช่วงที่ผ่านมาจริงๆแล้วนับตั้งแต่เดือนกันยาเมื่อปี สองพันสิบสี่ แล้วเลยนะครับ
อเมริกาใช้ปฏิบัติการโจมตีอังกฤษ
ระยะหลังนี่ก็จะมีรัสเซียด้วยนะ หลังสุดนี่ก็คือฝรั่งอืม
แล้วก็พื้นที่การยึดครองของเขาเนี่ยก็ลดน้อยถอยลง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสำหรับ ไอ เอส เอง ค่ะ
ก็พยายามที่จะขยายคือหมายถึงว่าเมื่อปฏิบัติการในตะวันออกกลางไม่ได้เนี่ย
เขาก็ขยายออกไปนอกพื้นที่
แต่ว่านั่นก็แปลอีกอย่างหนึ่งว่า
มหาอำนาจการใช้วิธีการในการใช้ความรุนแรง
ใช้การระเบิดอย่างนี้เพื่อที่จะต่อสู้กับการก่อการร้าย

มันกลับให้การก่อการร้ายเนี่ยแตกกระจายออกไปข้างนอกด้วยเช่นกันนะครับ
อาจารย์มองว่ามีวิธีไหนไหมคะที่จะสามารถได้ผล

ถ้าเราพูดถึงเรื่องการแก้ปัญหาในในเรื่องการก่อการร้ายเนี่ย
มันคงที่จะต้องพูดถึงรากเง่าของปัญหาของมันนะครับ
เพราะว่า เวลาเราใช้ความรุนแรงเนี่ยแล้วเราก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่า
มันไม่ประสบความสำเร็จ
เราดูตัวอย่างของสหรัฐอเมริกาหลังเหตุการณ์ nine one one
ที่ใช้นโยบายต่อต้านการก่อการร้ายนะครับสหรัฐอเมริกาอา
ไปทำสงครามที่อีรักสงครามที่อัฟกานิสถานนะครับ
เพื่อที่จะ กำจัดการก่อการร้าย
แต่ว่าท้ายที่สุดมาถึงวันนี้เนี่ยเราก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันแพร่กระจายมากยิ่งขึ้น
ก่อนหน้านี้เราเห็นแค่เฉพาะอัลกอยดะวันนี้เรามีไอเอส
อันนี้เนี่ยผมคิดว่าวิธีการของมหาอำนาจในการจัดการกับการก่อการร้ายเนี่ยมัน
มันถูกตั้งคำถามมากในเชิงวิชาการแล้ว ก็ ค่ะ
วิธีที่ดีที่สุดแล้วก็ยังไม่ค่อยมีประเทศใด
นำมาใช้ก็คือการพยายามจะศึกษา
รากเง่าต้นเหตุของปัญหาพยายามเข้าใจมัน
จากช่วงสงครามในอัฟกานิสถาน
ยุคนั้นก็คือสหภาพโซเวียตกับสหรัฐอเมริกา
ที่สหภาพโซเวียตเข้าไป ยึด ครองในอัฟกานิสถาน
นะหลังจากนั้นสหรัฐอเมริกาก็ไปปลุกระดมใช้สงครามตัวแทน
บรรดามุสลิมต่างให้จับอาวุธ
ใช้ความรุนแรงขึ้นต่อสู้ปลุกกระแสเรื่องการยีฮาร์ด
หรือการทำสงครามเพื่อศาสนาอย่างนี้เป็นต้น
เพราะฉะนั้นผมคิดว่านี่คือรากเง่าฮะ
เราสอนคนให้ใช้ความรุนแรงท้าย ที่สุดแล้วค่ะอืม
มันก็นำไปสู่ปัญหาที่ไม่จบไม่สิ้น
วันนี้ผมคิดว่ามหาอำนาจทั้งหลายเนี่ย
ไม่ควรที่จะสนับสนุนความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นในตะวันออกกลาง
วันนี้เราเห็นกรณีของซีเรีย
เราเห็นสหรัฐอเมริกาเราเห็นหลายประเทศสนับสนุนให้กลุ่ม
ที่ใช้ความรุนแรงต่อต้านรัฐบาลของอาซาสอยู่
แน่นอนรัฐบาลอาซาดไม่มีความชอบธรรม
แต่ว่าการใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา

แล้วมันยิ่งเพิ่มปัญหาให้เกิดความสลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้น
อาจารย์คำถามสุดท้าย

เมื่อมีการเปลี่ยนพื้นที่เปลี่ยนเป้าหมาย
แล้วก็ภูมิภาคในการโจมตีหรือว่าขยายอำนาจออกมาแบบนี้
ในฐานะที่เราเองก็เป็นหนึ่งในประเทศภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เราเพิ่งจะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียเองไทยเองหรือว่าประชาคมอาเซียนเอง
เราควรมีการรับมือหรือว่ามีมาตรการในการ
รักษาความมั่นคงเสถียรภาพยังไงบ้างคะอาจารย์ ผมเชื่อว่าอาเซียนเองก็คงจะ เริ่มทำงานในเรื่องนี้หนักมากยิ่งขึ้นนะฮะแต่ ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าความร่วมมือระหว่างกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยกัน ค่ะ
มันจะต้องทำอย่างจริงจังนะฮะแล้วอย่างเป็นรูปธรรม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลเรื่องข่าวกรองต่าง
เพราะว่าวันนี้เนี่ยการเคลื่อนไหว
หลังจากที่เป็นประชาคมอาเซียนเนี่ยมันทำได้ง่าย
มากยิ่งขึ้นนะครับกว่าในอดีต
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ย สิ่งที่สำคัญนะครับของ ประเทศในกลุ่มอาเซียน
ก็คือการทำงาน

กำจัดปัญหาการก่อการร้าย
ด้วยตัวของภูมิภาคอาเซียนเองนะฮะ
ไม่ไปพึ่งพาประเทศอมหาอำนาจมาก
แน่นอนเราอาจจะมีความประสานงาน
การทำงานร่วมกันกับชาติมหาอำนาจ
แต่ว่าการที่จะไปเชื้อเชิญ
หรือไป ทำให้มหาอำนาจเข้ามามีบทบาท

เอาทหารมาประจำการอยู่ในภูมิภาค
มีบทบาทมากยิ่งขึ้นในการต่อต้านการก่อการร้าย
ผมคิดว่าวิธีนั้นเนี่ยมันไม่มันไม่เหมาะสม
แล้วผมเชื่อว่ามหาอำนาจเองก็จะเป็นสายล่อฟ้า
ที่จะทำให้กลุ่มขบวนการติดอาวุธต่างเนี่ย
เข้ามาต่อสู้ในภูมิภาคมากยิ่งขึ้นนะเราเห็นได้ชัดเจน

แล้วเข้าไปยึดครองอีรักษ์

ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะหลายเหตุผลแต่ท้ายที่สุด
กลุ่มอัลกออิดะก็ตามเข้าไปทำสงคราม
แล้วก็ต่อสู้กันที่นั่นจนทำให้ ผลที่เกิดขึ้น
มันแพร่กระจายไปทุกประเทศในภูมิภาคตะวันออกกลาง
เพราะฉะนั้นวันนี้อาเซียนการจะร่วมมือกับมหาอำนาจ
ในเรื่องการต่อต้านการก่อการร้ายเนี่ย

ค่ะ ขอบคุณอาจารย์นะ สอบถามอาจารย์เท่านี้ก่อนค่ะ
อาจารย์ดรสารวุฒิอารีนะคะ
รองผู้อำนวยการศูนย์มุสลิมศึกษา
สถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ